แล้วรถขนคนงานเนี่ยรถสิบล้อ
ขับมาพอถึงทางโค้งเท่านั้นแหละ

มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายรายทีเดียว

อำเภอเมืองมุกดาหารครับ อย่างที่เห็นเลยคันนี้เลยฮะเป็นรถสิบล้อครับรถบรรทุกสิบล้อผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือบรรดาคนงานรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็คนขับรถรวมแล้วแปดคนด้วยกัน
ตัวคนขับติดคาอยู่ในรถครับ
ส่วนผู้โดยสารกระเด็นออกมานอกตัวรถเลย
มีผู้บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นขาขาด
ขาขาดสองคนเป็นผู้หญิง

แล้วก็มีผู้บาดเจ็บตามร่างกายอีกสี่คน
ส่วนผู้เสียชีวิตสองศพเนี่ยเป็นผู้ชายครับ
ไปถามหนึ่งในคนงานชื่อว่านายสุพศสันตวงก็เล่าแบบนี้ว่า
ตัวเขาเนี่ยหลังจากเลิกงานจากทำงานที่สะพานมิตรภาพไทยลาว

เพื่อจะกลับบ้านพักที่อำเภอเริงนกทายะโสธร
พอถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งฮะ
ทางโค้งไม่เท่าไหร่ฝนตกถนนลื่นด้วย
ทีนี้รถสะบัดเลยสะบัดท้ายก็ปัดไปปัดมา
ถลายลงข้างทางคนงานทั้งหมดเนี่ยกระเด็นออกมาจากตัวรถเลยครับ
คนเห็นเหตุการณ์แถวนั้นชื่อว่านายสารวุฒิอาจสำลีเนี่ย
บอกว่ากำลังยืนขายของอยู่ข้างทางเลย
เห็นเจ้ารถคันเกิดเหตุเนี่ยมาอย่างเร็ว
น่าจะประมาณสักเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แล้วช่วงเข้าโค้งแล้วเข้าด้วยความเร็วแบบนี้เนี่ยนะ
โอ้โหได้ยินเสียงเบรกดังเอี๊ยดเลย
รถหลุดโค้งเทกระจาดคนงานที่อยู่ด้านหลังออกมาหมดเลย
รถพุ่งไปชนต้นมะม่วงแล้วก็กระเด็นมา
จอดอยู่ข้างเสาไฟฟ้าครับ
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุเนี่ย
ทางตำรวจบอกว่าอะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน

รอให้คนเจ็บหายก่อนให้อาการดีขึ้นก่อน
แล้วค่อยสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ